คุณผู้ชมค่ะที่ในท้องที่สพปากพลีจังหวัดนครนายก
มีผู้ชายอายุห้าสิบเก้าปีเขาเดินไปนะ
ไปพบศพลอยน้ำขึ้นอืดนะคะกลิ่นเนี่ยเหม็นคละคลุ้งเลยนะคะ
แล้วคุณแมลงวันเริ่มตอมแล้วทีนี้
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบดู
ตำรวจบอกว่าน่าจะเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าสี่วัน
เพราะลักษณะของศพโอ้โหขึ้นอืดเลยค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ตำรวจสภปากพลีนะคะ
ได้รับแจ้งบอกว่ามีคนจมน้ำเสียชีวิต
คลองจุดเกิดเหตุชื่อว่าคลองเม่า
ในพื้นที่ตะบนโคกกลวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกก็เลย
เดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวร
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันอยู่
พอไปถึงจริงด้วยคุณ
ไปพบศพอืดลอยน้ำอยู่ในคลองนะคะ
ทราบชื่อต่อมาผู้ตายก็คือชื่อว่าในชิ้นแต้มบัวอายุหกสิบเจ็ดปี
ในชิ้นเนี่ยเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลโคกรวด
สภาพศพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงไปตรวจพบเนี่ย
อืดแล้วค่ะกลิ่นเหม็นแล้วค่ะ
ตามร่างกายไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือบาดแผล
ตำรวจคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสี่วันนับตอนที่ไปเจอศพนะ
ทีนี้ไปสอบถามชาวบ้านที่พบศพคนแรก
ชื่อว่านายสมชายบุญอารามเล่าบอกว่า
ขณะที่เดินผ่านจุดพบศพเนี่ยได้กลิ่นเหม็นหูมัน
กลิ่นมันแรงมากกลิ่นเหม็นมาเตะจมูกเลยค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็ยังไม่ได้เอกใจนะ
เดินไปที่นานแล้วก็ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ไปในคลองแต่ในคลองคุณผู้ชมเห็นนะคะ
ดอกบัวเนี่ยต้นบัวมันขึ้นมาเต็มแบบนี้ค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นหุ่นลอยน้ำ
แต่เขาบอกว่าไม่น่าจะใช่นะ

สุดท้ายค่ะมาเคลียร์ดูเป็นศพจริง

ทีนี้ตำรวจเองก็พยายามหานะคะ
ว่ามีการแจ้งความคนหายไว้หรือเปล่า
สุดท้ายแล้วลูกชายของผู้เสียชีวิตมาดูศพ
ชื่อว่านายวิโรธนะคะลูกชายของผู้ตายเนี่ย
ยืนยันบอกว่านี่เป็นศพของคุณพ่อเขาเอง

คือก่อนหน้านี้นายวิโรธเล่าให้ฟังบอกว่า
ตุลาคมที่ผ่านมาคุณพ่อไปเที่ยวที่วัดแห่งหนึ่ง
ก็ไม่ไกลจากบ้านสักประมาณห้าร้อยเมตร

แล้วก็มีวงดนตรีมาเล่นฉลองในงานด้วย
ปกติคุณพ่อปกติเนี่ยคือดื่มสุราเป็นนิดอยู่แล้วค่ะ
ชอบดื่มสุรากับเพื่อนเป็นประจำ
กระทั่งสงสัยนี่แหละไปดื่มสุราในวัดในงาน
แล้วก็เมาพอเมาเสร็จแล้วก็เดินโซซัดโซเซ
คงจะกลับบ้านแต่มาประสบเหตุคือตกลงไปในน้ำก่อนนะคะ

ก็มีงานที่ดนตรีที่หน้าวัดแล้วแล้วคืนนั้นก็ไม่เจอหน้าแกอีกเลย

ก็บ้านผมอยู่ในซอยหลังมัธจันทร์อะ

ส่วนมากแกชอบดื่มสุรากับนายเทานายพจน์นี่ใช่ไหม

แกดื่มสุราทุกวันแกชอบดื่มสุรา
ถึงแม้ว่าลูกชายของผู้ตายจะเชื่อแบบนี้นะ
ตำรวจเขาก็ต้องมีขั้นตอนของเขานะคะ
ต้องนำศพของลุงชิ้นไปส่งที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ให้แพทย์ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะคะ